คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มีผู้หญิงคนนึงเขาโพสต์คลิปเอาไว้
เพราะเขาสงสัยเผื่อชาวเน็ตจะช่วยตอบค่ะ
ว่านี่คืออุบัติเหตุจริงหรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่รถจักรยานยนต์ตั้งใจมาชนเพื่อตบทรัพย์
คือเธอขับรถไปมีจักรยานยนต์มาชนเธอบอกว่าเรียกประกันไหม
ฝั่งรถจักรยานยนต์บอกว่าโอ๊ยหิวข้าวเสียเวลา เรียกตำรวจไหม อืม
ทางฝั่งคนขี่รถจักรยานยนต์บอกว่าโอ๊ยแบบนี้ผมก็ต้องเอาเงินไปจ่ายค่าหมอรักษาอีก
จนเธอต้องให้เงินไปอะถึงจะจบเรื่องเดี๋ยวลองไปดูเหตุการณ์ค่ะ เดี๋ยวส่งไม่น่ารักเองมากเลยก่อน โอ้ยโอ้ยอะไรวะ อ้าวไปไหนอะ
นี่พอเรียกประกันบอกหิวข้าวหิวข้าวเร็วดิ

นี่คือเป็นคลิปที่เป็นการคุยกันนะคะ
ระหว่างคุณรัตนาวดีเจ้าของคลิปกับผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวาน

คุณรัตนาวดีให้ข้อมูลว่าเมื่อวานไปทำธุระแถวนั้น
ในซอยมันเป็นถนนแบบสวนเลนกันนะคะ

กระจกหลังเห็นรถจักรยานยนต์คู่กรณีขี่ตามหลังมา
ตอนนั้นข้างหน้ามีกระบะจอดอยู่
คู่กรณีพยายามขี่แทรก

หลังจากนั้นคู่กรณีบีบแตรให้เธอจอดรถ
เธอก็เลยรีบเปิดกระจกแล้วถามว่าเจ็บตรงไหนบ้างไหมคะ
ทางฝั่งคู่กรณีก็คือทางรถจักรยานยนต์ตะโกนบอกว่าไม่เจ็บแล้วกูจะจอดรถด่ามึงไหมเนี่ย
โหคุณผู้ชมเธอก็เลยบอกแฟนนุ่มที่อยู่ในรถเก่งด้วยกันนะคะว่า
งั้นเราเรียกประกันดีกว่าแต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิป
ว่าผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์เขาบ่นใหญ่เลยอะโอ๊ยเสียเวลารอนานหิวข้าว
เธอก็ลงไปดูเห็นไหมคะลงไปดูที่รถ
คือรถของเธอไม่ได้รับความเสียหาย
ทางฝั่งผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์เขาก็ไม่ได้เจ็บอะไร

ไม่ได้เป็นอะไรค่ะเธอก็ขอโทษนะคะ
ก็เลยถามย้ำอีกทีว่าเอายังไงดีคะเรียกประกันหรือเรียกตำรวจ

ทางฝั่งชายขี่รถจักรยานยนต์พูดเสียงเบาตอบกลับมาว่า
ถ้างั้นผมก็ต้องเสียเงินไปหาหมอนะ
ก็เลยสุดท้ายให้เงินไปร้อยหนึ่งให้ไปหาหมอ
อ เขายอมค่ะ อำเภอพี่ก็จะไปหาหมอ

ร้อยหนึ่งจบเลยค่ะพี่ อุ๋ยคะไป เลยเหรออันนี้ไปแล้ว
ไปเลยค่ะจ่ายไปร้อยหนึ่งเอาไปหาหมอ
เธอก็เลยบอกว่าก็งงเหมือนกันเนาะ
รอประกันก็ได้ตำรวจก็ได้นะให้มันเอาเป็นแบบถูกต้องไปเลย
แต่เอาแค่ร้อยเดียวแล้วก็แยกย้ายค่ะ
เธอก็แค่ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือมันจะเหมือนที่เขาเคยเจอกันหรือเปล่า
หรืออาจจะเป็นอุบัติเหตุจริงก็ไม่รู้ไงคะ